ความคืบหน้ากรณีที่นักท่องเที่ยวสาวชาวอังกฤษอายุ สิบเก้า ปีนะคะ

เคยมาเที่ยวที่เกาะเต่าที่หาดไซรี
เธอก็บอกว่าช่วงที่มาเที่ยวก็คือช่วงปลายเดือนมิถุนายน

เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญอยู่ในขณะนี้นะคะ
ได้รับความสนใจทั้งคนในประเทศเองแล้วก็ต่างประเทศ

และเจ้าหน้าที่ไทยตอนนี้ก็มีความพยายามอย่างเต็มที่นะคะ
ความพยายามอีกหนึ่งความพยายามคือติดต่อผู้เสียหาย
ซึ่งอ้างว่าถูกข่มขืนให้กลับมา

คือเมื่อวานรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวพลตำรวจตรีสุรชาติหักพาน
ท่านก็ไปสอบถามที่สถานทูตอังกฤษนะ

ซึ่งเจ้าหน้าที่ทูตอังกฤษก็บอกว่าแหมก็ติดต่อยังไม่ได้อะค่ะ
ซึ่งทีนี้ล่าสุดนะคะเขามีการเปิดเผยอีเมลออกมา
โดยบอกว่าอีเมลนี้เป็นอีเมลที่สถานทูตอังกฤษในประเทศไทย
ส่งข้อเสนอให้ความช่วยเหลือกับแม่ของผู้เสียหาย
ก็คือนักท่องเที่ยวสาวอายุ สิบเก้า ปีชาวอังกฤษรายนี้นะคะ
นี่คือเนื้อหาใจความเป็นภาษาอังกฤษ
อีเมลที่เจ้าหน้าที่สถานทูตอังกฤษในประเทศไทย
ส่งถึงแม่ของนักท่องเที่ยวอายุ สิบเก้า ปีที่อ้างว่าถูกข่มขืน
โดยเป็นอีเมลที่ส่งไปช่วงวันที่ สอง สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ

จากประเด็นที่คุณได้ติดต่อกับท่านทูต
ว่าคุณต้องการเดินทางมาที่ไทย
จากกรณีที่เกิดขึ้นกับลูกสาวของคุณ
หากคุณหรือลูกสาวของคุณตัดสินใจเดินทางมาไทย
ผมยินดีที่จะพบคุณที่สถานทูตอังกฤษในกรุงเทพ
และพร้อมที่จะช่วยในทุกทางที่จะช่วยได้
ผมรู้ว่าลูกสาวของคุณ ซึ่งชื่อว่าอิซาเบลเนี่ยนะคะ
ได้ติดต่อเพื่อนร่วมงานของผมที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ
ซึ่งเพื่อนของผมได้เสนอความช่วยเหลือให้อิสเบล

ถ้าคุณหรือลูกสาวอยากจะพูดคุยกับผมโดยตรง
เพื่อหารือในการให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติม
กรุณาเรียนให้ผมทราบและจะติดต่อกลับไป
นี่คือเนื้อหาใจความทั้งหมดของเป็นการระบุว่า
ส่งมาจากสถานทูตอังกฤษในประเทศไทย
ส่งถึงครอบครัวของผู้เสียหายอยากให้กลับเข้ามา
ถ้าอยากมาติดต่อประสานงานมาจะจัดการ ให้ ค่ะ
คือตอนนี้ครอบครัวของผู้ที่อ้างว่าตัวเองถูกข่มขืนเนี่ยนะคะ
ยังไม่ได้มีการติดต่อกลับมานะเอา
เอาล่ะเราอยากให้ท่านติดต่อกลับมานะ
อย่างน้อยคือเพื่อที่จะพิสูจน์ความจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ไม่ได้มีการถูกข่มขืนจริงประเทศไทยก็จะได้พ้นมนทินนะคะ
จากการที่เราได้มีการนำเสนอข่าวจากคำพูดของแม่ผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ยนะคะ
เป็นการแปลมาจากการถ่ายทอดของสำนักข่าวต่างประเทศนะ
แม่เขาให้ข้อมูลต่างไม่ใช่เป็นการให้ปากคำสำหรับตำรวจในประเทศไทยนะคะ
มาดูความเคลื่อนไหวของสื่ออังกฤษหน่อยนะคะ
แม่ของนักท่องเที่ยวอังกฤษเชื่อว่า
เป็นความเชื่อของคุณแม่นะคะ บอกว่าเกาะเต่าถูกควบคุมโดยครอบครัวผู้ทรงอิทธิพล และก็ระบุบอกจะไม่ปล่อยให้ลูกสาวเดินทางมาไทยอีกแล้ว แต่เนื่องจาก
มีการแจ้งว่าการแจ้งความในเรื่องนี้มีกรอบระยะเวลา สาม เดือน
เธอเลยบอกเธอจะมาแทนลูกสาวเองเดี๋ยวเธอจะมา
คือถ้าเกิดว่ามาดูตามกฎหมายไทยเนี่ย
สำหรับข้อหานี้นะแต่เอาล่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ย
อย่าทำแบบนี้เลยคือไม่ใช่ว่าไปอาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้ว

ถ้าเกิดว่าท่านถูกข่มขืนแล้วต้องรีบไปแจ้งความ
แล้วเอาตัวเอาร่างกายตัวเองไปตรวจที่โรงพยาบาล
นี่สำคัญที่สุดเลย อืมเป็นหลักฐานสำคัญนะคะสำหรับการตรวจร่างกาย เอาผลมาค่ะ ค่ะ